กล้องวงจรปิดนะครับบันทึกภาพผู้หญิงคนนี้อายุหกสิบ
แล้วฝ่าไฟแดงแหละแล้วชนมอเตอร์ไซค์ของเด็กสิบสี่
เดี๋ยวค่อยดูว่าเรื่องราวเป็นยังไงต่อดูตอนเกิดเหตุก่อน
นี่คือสี่แยกเยื้องเยื้องกับห้างแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นขาออกอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
กล้องวงจรจิบกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับรถสีขาวเนี่ยฮะ
ชนเข้าเต็มเต็มเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ของเด็กหญิงอายุสิบสี่
นะครับกระแทกพื้นนะครับอาการสาหัสกระโหลกร้าวเลือดข้างในสมอง
พ่อของน้องก็คือนายเฉลิมพลพรหมพินิษอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับเล่าบอกว่าวันนั้นลูกขี่รถกลับจากบ้านเพื่อนจู่ๆถูกคู่กรณีครับผู้หญิงอายุหกสิบปีขับรถฝ่าไฟแดงพุ่งชนจนลูกได้รับ
เจ็บสาหัสแต่คู่กรณีนะเหมือนไม่สำนึกผิด
อันนี้คุณพ่อบอกนะคุณพ่อบอกนะ
รถคู่กรณีไม่มีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับ
และพยายามจะบ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบ
โยนให้คุยกับประกันท่าเดียวเลยนะครับ
แล้วก็พยายามแบบเอ้ยอย่างนี้ประมาทร่วมอย่างนี้ประมาทร่วมนะครับ
เขาเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยมาร้องต่อสื่อมวลชน

จะต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนครพนมนะครับ
ขณะที่คู่กรณีนะครับก็ไม่เคยมาเยี่ยม
มีมาครั้งหนึ่งมั้งนะครับทราบว่าเขามาเยี่ยมญาติที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ขึ้นมาเยี่ยมลูกเขานะครับ
แต่กลับมาพูดประมาณว่าผู้กองให้มาเยี่ยม
เขาก็ไม่รู้ว่าผู้กองไหนหมายความว่ายังไงบอกให้ผู้กองให้มาเยี่ยม
พันธุ์ตำรวจเอกทวินคำเกตนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพธาตุพนมก็ยืนยันว่า
ตำรวจไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ขอให้ฝั่งผู้เสียหายอย่ากังวล

ยังไม่มีผลยืนยันชี้ชัดทางคดีนะครับ

แต่หากผลออกมาเป็นประมาทร่วมแต่
ทางกฎหมายคู่กรณีคือคนชน
ยังไงก็ต้องเยียวยาผู้เสียหายตามกฎหมาย
นี่ที่ตำรวจว่าแต่ว่า
จะทำใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้
จะต้องอายุสิบห้าปีแล้วนะครับ